วันนี้วันพ่อหลายคนบอกว่าลูกทุกคนเป็นครอบครัวสุขสรรค์
คุณพ่อคุณแม่ไปรับประทานอาหารลงรูปให้แบบโอ้โห
ครอบครัวอบอุ่นชื่นหน้าชื่นตากันแบบว่าเต็มที่กันเลยคุณผู้ชมค่ะ
เพราะฉะนั้นบันเทิงของเราขอเสิร์ฟความน่ารักคู่พ่อลูกกันก่อนดีกว่า
นี่เขาโพสต์รูปล้างเท้าคุณพ่อคุณแม่ตัวเองแล้วก็มอบพวงมาลัยกับพ่อเอ๊ะค่ะ
พ่อที่ให้โอกาสในวงการของเต้ายองนั่นเอง
ต่อด้วยไอเดียของพี่ตุ๊กกี้สุดารัฐค่ะ
เดี๋ยวให้ดูนะคุณผู้ชมนะในถาดเนี่ยคุณผู้ชมดูดี
ยินดีด้วยไม่ต้องให้เงินคุณพ่อก็รักนะคะบ้านนี้นะคะ

ห้วยไร่กันหน่อยบ้านนี้ก็อบอุ่นปนหาคุณผู้ชม
น้องกระเพรากับน้องไข่เจียวกราบคุณพ่อกล้อง

แต่พอเห็นรูปสุดท้ายคุณผู้ชมดูดี
รูปสุดท้ายนี่ช็อตฟิลไปเลย
จังหวะเท้าพ่อกล้องเนี่ยมันจะพอดีกับหน้าแม่อยู่แล้วนะจ๊ะ
เดี๋ยวก็ได้สักดอกหรอกนะฮะ
ไปต่อที่บ้านแม่ชมพู่อรยาค่ะ
บ้านนี้ไม่เคยทำให้ผิดหวังกับงานเทศกาลน้องแอบิเกล

แต่เอ็นดูจริงคุณผู้ชมค่ะเช้าแค่ไหน
ดูชุดนอนของคุณพ่อเขาสิคะ
น่าจะยังไม่ตื่นดีแล้วก็เจอความน่ารักของเด็กเข้าไป
ตื่นเต็มตาพวงมาลัยใหญ่ไว้ก่อนบ้านนี้
ไปต่อกันที่บ้านน้องไทก้าบอกรักป๊าป๊าเพชรจ้า
กราบเท้าป๊าป๊ามอบเค้กให้ด้วยน่าเอ็นดู
แล้วเขามอบพวงมาลัยแบบแหวกแนวไม่ใช่ดอกมะลงดอกมะลินะจ๊ะ
เป็นพวงมาลัยพวงมาลัยนี่

ชอบรถนักใช่ไหมเฟอร์ลาลี่จัดไปพ่อเออหรืออะไรแลมโบหรือเปล่าเออนะฮะ
ทุกรถทุกรุ่นบ้านนี้เขามีเยอะนะคะ
ไปต่อกันที่บ้านของมินพีชยาค่ะบอกรักคุณพ่อหน้าภูเขาไฟฟูจิ

อากาศหนาวกินไอติมแบบว่าต่อต้านอากาศกันไปเลย

น่ารักมากเรียกได้ว่าความสวยของน้องมีนก็มีต้นทุนดีมาจากคุณพ่อคุณแม่นี่แหละค่ะ
โคลกมาเป๊ะสำเนาถูกต้อง

ท้ายด้วยใบเฟิร์นกับคุณป๊าค่ะรักกันแบบนี้นะคะ
หอมกันไปฟอดใหญ่เลยคุณพ่อค่ะสุขสรรค์วันพ่อนะคะ
หลังจากนั้นเขาบอกว่าพากันขี่คอกันเลยนะ

เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูเขาพาขี่คอกราบคุณพ่อขอพรกันเสร็จแล้วนะคะ
หลังจากนั้นนี่เป็นไงขี่คอไปซะหน่อยนะคะ
ลูกโตแค่ไหนในสายตาพ่อแม่ก็ยังเป็นเด็กอยู่เสมอนะคะคุณผู้ชม
สุขสรรค์วันพ่อทุกครอบครัวนะคะ

เห็นภาพแล้วก็ชื่นมื้นคุณพ่อใบเฟิร์นเขารู้หรือยัง
ใบเฟิร์นนี่กำลังจะมีแฟนแล้วนะ เอาเหรอ

นะคะอะ เดี๋ยวจะอัปเดตมาให้ดูกันเรื่อยๆกันละกันนะคุณผู้ชมค่ะอย่าง ที่ทราบ ค่ะ ค่ะ ขอบคุณมาก ๆ นะคะสำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ จะได้ไม่พลาดทุก
บันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์ และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ